ต่อกันที่เรื่องราวของหมัดมวยกันบ้างนะครับ
หลังจากที่อำนาจเกษตรพัฒนาแชมป์โลกชาวไทยที่ขึ้นชั่งน้ำหนักไม่ผ่านตามพิกัด
ล่าสุดครับฝ่ายจัดนั้นได้เปิดโอกาสให้ชั่งน้ำหนักใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
ความคืบหน้าของศึกป้องกันแชมป์สาพันธ์มวยนานาชาติ
ไทยกับจอห์นเรียวคาซิเมโรคู่ปรับเก่าชาวฟิลิปปินส์โดยการชกจะมีขึ้นที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในวันพรุ่งนี้
วันนี้ได้มีการชั่งน้ำหนักอย่างเป็นทางการบนกำแพงเมืองจีนเลยทีเดียวนะครับ
โดยจอนริวคาซิเมโรผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์
ชั่งก่อนในสภาพเปลือยเปล่าปรากฏว่าเกินพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด
หลังจากช่างได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสามสอง ปอนด์ขณะที่อำนาจนะครับขึ้นช่างที่หลังในสภาพเดียวกัน
ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสามสี่ ปอนด์เกินพิกัดทั้งคู่ครับ
ตามกฎจึงให้ทั้งคู่นั้นมีเวลาไปทำน้ำหนักภายใน สอง ชั่วโมง
ซึ่งทั้งคู่ครับพยายามที่จะรีดน้ำหนักอย่างเต็มที่ก่อนที่จะกลับมาชั่งใหม่
ขณะที่อำนาจช่างได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสิบเอ็ด ปอนด์ก็ยังเกินพิกัดทั้งคู่
ชกครั้งนี้จึงกลายเป็นการชกนอกรอบไปโดยปริยายในครั้งแรกนะครับ
และอำนาจในฐานะแชมเปียนเมื่อตกตาชั่งหรือว่าช่างไม่ผ่าน
จะถูกปรับเงินคิดเป็นอัตราส่วนปอนด์ละ ห้าพัน เหรียญสหรัฐรวม สี่ ปอนด์
ก็เป็นเงินไทยสูงถึง หกจุดสี่ แสนบาทเลยทีเดียว
อย่างไรก็ตามนะครับผู้ชนะในคู่นี้ก็จะได้เข้าธรรมเนียบ
อันดับสามของรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์เดือนต่อไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ
ล่าสุดทางสาพันธ์มวยนานาชาติได้มีการประชุมเป็นการด่วน
หลังจากที่ทั้งอำนาจและคาซิเมโร่ไม่ผ่านการชั่งน้ำหนัก
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติอย่างมากนะครับ
พบว่าการชั่งน้ำหนักบนกำแพงเมืองจีนซึ่งมีความกดอากาศต่ำ
ทำให้ยากต่อการลดน้ำหนักและตาชั่งที่ใช้อาจจะมีความคลาดเคลื่อน
ซึ่งอาจจะมีปัญหาจากการขนย้ายครับ
ซึ่งนักมวยทั้งคู่ก็ได้ทดสอบน้ำหนักก่อนเดินทางมาชั่งน้ำหนักแล้ว
แต่ใช้เวลาเดินทางมากกว่าสองชั่วโมง
ล่าสุดครับจึงมีมติไม่รับรองการชั่งน้ำหนักครั้งแรก
นักมวยทั้งคู่ได้โอกาสที่จะชั่งน้ำหนักครั้งที่สอง
สถานที่ในการจัดประชุมนะครับ